คุณผู้ชมนกอยู่บนฟ้าปลาอยู่ในน้ำ
แต่ว่าปรากฏการณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูต่อไปนี้เนี่ย
ปลากระโดดโผบินไหว้ถวนน้ำนะคะ

เหตุการณ์นี้คนแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเยอะเลยนะคะ

นี่แหละค่ะลีลาการกระโดดลอยตัวถวนน้ำของปลาชนิดหนึ่ง
คนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าปลาแงะนะ
มีการถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงในโลกออนไลน์
บอกว่าพฤติกรรมนี้เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากของปลาแงะ
ที่พยายามไหว้ถวนกระแสลำทานแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเพจชื่อดังเมืองทุ่งสงศ์พร้อมกับข้อความว่า
มาคีรีวงถ้าไม่ได้มาดูปลาบินเหมือนมาไม่ถึงนะจ๊ะ
แฮชแท็กเจ้าปลาแงะบินตัวน้อยใหญ่กระโดดกันสุดฤทธิ
มันฟินมากมันดีงามมันน่ารักมันแสนรู้
มาดูได้ที่สวนเปี่ยมสุขนะคะอันนี้แฮชแท็ก

ใช่ค่ะสำหรับปลาแงะเนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์หนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านคีรีวงหมู่บ้านนี้คุณผู้ชมคุ้นไหม
เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศ
คือไปสูดออกซิเจนได้เต็มปอดมาก
อยู่ที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติชื่อดังของจังหวัดค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมของฝูงปลาแงะเนี่ยหาดูไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชม
เพราะว่าลำทานหมู่บ้านคีรีวงระยะทางยาวค่ะ
ก็เลยไม่สามารถกำหนดได้ว่าฝูงปลาแงะ
แหวกไหว้แล้วก็ไปโผล่บินทวนกระแสน้ำที่จุดไหนบริเวณไหน
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คาดว่าเป็นการไหว้ถวนน้ำ
ในฤดูวางไข่นั่นเองนะคะ
หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ไปเนี่ยชาวเน็ตก็ชมแล้วก็กดแชร์

หลายคนก็รู้สึกทึ่งกับพฤติกรรมของฝูงปลาแงะ

ยิ่งเอาจริงคุณคนกรุงเทพหรือว่าคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ต่าง
อาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ

จากมีเรื่องของปลาแงะที่เป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติ
เขากระโดดขึ้นมาถวนน้ำแบบนี้
เรื่องของน้ำที่ใสเหลือเกิน
เรื่องของป่าที่สวยเหลือเกิน
เขาบอกจึงเป็นเสน่ห์ของที่นี่มากมายนะครับ
ตอนนั้นที่คุณใบตองรัชตะวันไปเที่ยว มานะ อืม
แล้วถ่ายรูปมาแล้วก็บอกโอ๊ยอากาศดีมาก
อยากให้ใครที่ต้องการพักผ่อนแล้วก็สัมผัสธรรมชาติจริงเนี่ย
ลองไปดูที่หมู่บ้านคีรีวงนครศรีธรรมราชนะคะ